แต่ว่าขโมยคนนี้เกิดขึ้นที่ขอนแก่นขึ้นบ้านของทันตแพทย์หญิง
ตั้งใจจะไปขโมยทรัพย์สินมีค่าก็ได้ไปส่วนหนึ่งนะครับ
ทีนี้พอกำลังจะออกจากบ้านเนี่ยหันไปบังเอิญว่าเอาเห็นกล้องวงจรปิดอยู่
ก็เลยเบี่ยงกล้องหลบไปแล้วก็ดึงฮาสติสเนี่ย
หน่วยความจำเนี่ยติดตัวไปด้วย ออกไปจากบ้านไม่เท่าไหร่ครับ
ทิ้งหน่วยความจำดังกล่าวเอาไว้หลังบ้านตำรวจเลยใช้ตรงจุดนี้แหละครับ
นำมามัดตัวคนร้ายรายนี้ครับนี่ก็คือภาพจากกล้องวงจรปิด
ที่บันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้นะครับ ด้อมๆมองๆนะครับ
ค่อยๆงัดประตูบ้านงัดแงะงัดแงะกล้องก็สามารถจับภาพได้
นี่คือบริเวณบ้านของทันตแพทย์หญิงโฉมสิริเคนโยธานะครับ
ภายในทาวน์โฮมชื่อเทเรสโฮมจอมพลเยื้องกับจวนผู้ว่าราชการ
จังหวัดขอนแก่นอยู่บริเวณริมถนนจอมพลตำบลในเมืองอำเภอเมือง
จังหวัดขอนแก่นครับ กล้องวงจรปิดสามารถบันทึกภาพใบหน้า
ของคนร้ายซึ่งเป็นผู้ชายลักษณะคือผอมสูงอายุประมาณสัก ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปี
บุกเดี่ยวนะครับปีนขึ้นไปที่ชั้นสองของบ้านขณะที่ฝนตกด้วย
ก็จะเห็นฝนตกอยู่บริเวณด้านซ้ายมือของภาพนะครับ
คุณผู้ชม เข้าไปในบ้านเนี่ยพร้อมกับงัดประตูบ้านจนพัง
แล้วก็ไปรื้อค้นได้ทรัพย์สินเป็นคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหนึ่งเครื่อง
โทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องแล้วก็จะกลับออกไปทางเดิม
ระหว่างนั้นครับกำลังจะกลับเหลือไปเห็นกล้องวงจรปิดพอดิบพอดีครับ ค่ะ
ก็เลยผลักกล้องหันไปอีกทางหนึ่ง แล้วก็ดึงเอาฮาร์ดดิสก์ที่เก็บข้อมูลของกล้องตัวนี้
หลบหนีไปด้วย คิดว่าจะรอดครับแต่สุดท้ายโจรคนนี้ไม่ได้ไปต่อนะครับ
พลาดเองครับ พันตำรวจโทนรวัตรคำพิโลรองผู้กำกับการสืบสวน
สถานีตำรวจภูทรขอนแก่นบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อปลายเดือนที่ผ่านมา
โชคดีครับทางชุดสืบสวนพยักษ์ลงพื้นที่สืบสวนหาหลักฐาน
จนกระทั่งไปเจอฮาร์ดดิสก์เนี่ยที่คนร้ายเนี่ยทิ้งเอาไว้ แล้วทิ้งไว้ไม่ได้ทิ้งที่อื่นไกลนะครับ
คือพอหนีเสร็จปุ๊บทิ้งไว้ป่าหลังบ้านของผู้เสียหายเลย
เขาคิดว่าทิ้งไว้ในป่าแล้วไงน่าจะตามหาไม่เจอแล้ว
ดิฉันตั้งฉายาได้ไหมโจรมือสมัครเล่นนะเนี่ยไม่ใช่มืออาชีพนะ
แต่ว่าก็ถือว่าเอานะเป็นไปตามกงเกวียนกับเกวียน

ได้รับโทษนะครับตำรวจบอกว่าตอนนี้เองเนี่ยก็ได้หลักฐานชิ้นนี้มา
และเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญในการติดตามตัวคนร้ายรายนี้ด้วย
ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของรองผู้กำกับการสภ.ขอนแก่นครับ
คนร้ายก็ได้นำฮาร์ดดิสก์ออกไปแล้วก็เอาไปทิ้งอยู่บริเวณใกล้เคียงที่เกิดเหตุนะครับ
ชุดสืบสวนเราก็ได้ตามเจอ จากนั้นก็ถึงเอาฮาร์ดดิสก์มาเปิด
ถึงเจอเป็นภาพของคนร้ายตามตามในภาพที่มีการได้เผยแพร่ไปนะครับ
ก็ฝากถึงบุคคลที่ประชาชนทั่วไปที่พบเห็น ภาพจากกล้องวงจรปิดนี้
ถ้าเกิดว่า ลักษณะ มีคนจำได้ว่าเป็นใครหรือว่า เป็นบุคคลใด
คุณผู้ชมครับตอนนี้ชุดสืบสวนลงพื้นที่หาเบาะแสคนร้ายแล้วนะครับ
ทั้งการหาข่าวจากกลุ่มคนเร่ร่อนชาวบ้านและแวกใกล้เคียง
แล้วก็แกะรอยภาพจากกล้องวงจรปิดด้วย
คาดว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนในพื้นที่
แล้วก็อาศัยจังหวะที่เจ้าของบ้านไม่อยู่ปีนเข้าบ้าน
เพราะว่าที่ผ่านมาเคยมีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นอยู่หลายครั้ง
คือบางพื้นที่ของขอนแก่นเนี่ยบางหมู่บ้านเขาต้องมีการขึ้นป้ายประชดโจรเลยนะครับ
ว่าคือขึ้นบ่อยมากขึ้นขนาดนี้คือคือเอายังไงดีคือมาคุยกันตรงไหมหรือยังไง
นี่คือที่ขอนแก่นที่เกิดขึ้นจริงดังนั้นตอนนี้ตำรวจบอกว่าเร่งทำงานอย่างหนัก
เพื่อจับกลุ่มคนร้ายที่เกิดขึ้นและอาจจะสืบสวนขยายผลได้นะครับ
ครั้งนี้ภาพวงจรปิดจะเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญในการมัดตัวคนร้าย
ดังนั้นถ้าคุณผู้ชม ติดตามข่าวนี้อยู่แล้วพอจะทราบเบาะแส
แจ้งไปได้ที่สถานีตำรวจภูทรเมืองขอนแก่น
หรือติดตามสอบถามเจ้าหน้าที่ได้เพื่อความปลอดภัยของคุณผู้ชมเองนะครับ
โอ้โหแล้วก็ยิ่งเศรษฐกิจแบบนี้ด้วยเนี่ยขโมยขโจรชุกชุมจริงๆนะคะ